คุณผู้ชม แต่ก่อนอื่นเนี่ยมาดูเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อน
ค่ะ เป็นรถไฟด่วนพิเศษสายกรุงเทพอุบลราชธานีเนี่ยนะคะ
ก็คือขับมาด้วยความเร็วอะค่ะบริเวณจุดที่จังหวัดนครราชศรีมา
ไปพุ่งชนสองพี่น้องเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ
อายุ สิบเจ็ด กับ สิบสาม อายุ สิบเจ็ด กับ สาม ปี เสียชีวิตคารางเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนห้าทุ่มที่ผ่านมาค่ะ
โดยขบวนรถไฟด่วนพิเศษขบวนที่ ศูนย์สองสี่ กรุงเทพอุบลราชธานีเนี่ย
พุ่งชนนางสาวทิพพวันชมชื่นอายุสิบเจ็ดปี
และเด็กชายสุพรัชสุระอายุสามปีเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
เสียชีวิตอยู่บริเวณสถานีรถไฟชุมทางห้วยแถลงนะคะ
ที่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมา และจากการสอบสวนเนี่ย
ก็ทราบว่าลูกพี่ลูกน้องคู่นี้เนี่ยนะคะเดินทางมาพร้อมกับเพื่อนบ้าน
มากันกับเพื่อนในหมู่บ้านอีกประมาณ เจ็ดแปด คนนะคะจะมาเที่ยวงานศาลเจ้าพ่อห้วยแถลง
งานเนี้ยเขาจัดขึ้นหน้าสถานีรถไฟ แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
พอหลังจากที่ไปเที่ยวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะทางด้านพี่สาวก็อุ้มน้อง
เพราะว่าน้องเนี่ยง่วงไงหลับก็เอาพาดบ่าไว้จะพากลับบ้าน
ตอนนั้นเนี่ยกำลังเดินข้ามทางรถไฟอะค่ะทางรถไฟมันเป็นทางรถไฟที่คู่ขนานกัน
ทั้งหมดสามรางคุณผู้ชม ข้ามรางที่หนึ่งได้ รางที่สองได้
กำลังจะผ่านรางที่สามรางสุดท้าย ปรากฏว่ามีรถไฟขบวนพิเศษนะคะ
มันเป็นรถด่วนแล้วเขาไม่จอดรายทางรายสถานีไง
ก็วิ่งมาด้วยความเร็วก็เลยพุ่งชนสองพี่น้องแล้วก็เหยียบทับร่างจนเสียชีวิตคาที่นะคะ